ไปดูกันที่เหตุฆาตกรรมที่เกิดขึ้นนะคะ
เป็นเหตุฆาตกรรมอดีตตำรวจเกษียณอายุราชการที่นครปฐม
ซึ่งก็เสียชีวิตอยู่ภายในห้องเช่า
ทางผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครปฐมตอนนี้บอกว่า
สั่งชุดสืบสวนให้เร่งล่าตัวคนร้ายแล้ว
ปมเหตุฆาตกรรมเขาบอกว่ามันก็เป็นไปได้หลายเหตุ
อย่างน้อยสามปมก็คือชิงทรัพย์นะคะ
สองก็คือปล่อยเงินกู้รวมทั้งอาจจะมีเรื่องชู้สาวที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เร่งเข้าไปชนะสูตรพลิกศพนายวีรชัยจิรันดรอายุ หกสิบสี่ ปี
เป็นอดีตตำรวจในห้องแถวเช่าข้างโรงขนมปัง
ซอยอนันต์ฟาร์มที่อำเภอเมืองนครปฐมนะคะ
สภาพคือนอนเสียชีวิตอยู่ภายในห้องพัก
มีผ้าขนหนูรัดคอและมีร่องรอยถูกทำร้ายทุบตีด้วยของแข็ง
บริเวณท้ายถอยเป็นแผลลึกเลยค่ะ
นอกจากนี้บริเวณใบหน้าบวมปูดฟกช้ำ
รอบห้องพักมีรอยเลือดสาดกระเซ็นไปทั่ว
และยังพบเศษอิดบล็อกตกอยู่บริเวณเตียงนอนด้วย
ซึ่งตำรวจสันนิษฐานว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะใช้อิดนี่แหละ
ทุบเข้าไปที่ศีรษะและใบหน้าอย่างแรง
ก่อนที่จะใช้ผ้าขนหนูรัดพันคอจนขาดอากาศหายใจแล้วก็เสียชีวิตนะคะ
จากการสอบถามนางพรเพลพยาบาลอายุห้าสิบปี
บอกว่าตัวเองเป็นภรรยาอีกคนนึงของผู้ตาย
มาเช่าห้องพักอาศัยอยู่กับผู้ตายภายในห้องนี้ประมาณหนึ่งเดือน
ส่วนลูกสาวและลูกเขยพักอยู่ห่างกันไปแค่สองห้องเท่านั้น
ก็เพิ่งมาเช่าอยู่ได้เพียงหนึ่งสัปดาห์ค่ะ
ก่อนเกิดเหตุช่วงเวลาประมาณยี่สิบเอ็ดนาฬิกา
ลูกสาวกับลูกเขยเนี่ยชวนเธอออกไปกินหมูกระทะ

แต่ตัวสามีบอกไม่ไปจะขอนอนพักดูทีวีอยู่ที่ห้อง
แต่พอกลับมาก็พบว่านายวีรชัยถูกทำร้ายจนเสียชีวิตแล้วนะคะ
ก็เลยมีการโทรศัพท์แจ้งตำรวจไปฟังภรรยาของผู้ตายเล่าเหตุการณ์หน่อยค่ะ
กินเหล้าดูดบุหรี่เขาไม่เคยออกมายุ่งเขา
ถึงเขาก็อยู่ในห้องในบ้านเขาจะไม่เคยออกมายุ่งกับใครแต่
ถ้าเราอยู่อะพอเขาเข้าบ้านเราก็จะปิดประตูล็อกเลย นี่เราไม่อยู่ไงประตูตอนขาไป
เปิดไว้อย่างนี้แต่ประตูข้างในอะประตูเหล็กเราบอกว่าพี่พี่อย่าลืมมาล็อกนะ เออเออเดี๋ยวผมลุกไปล็อกเอง
ทางด้านพลตำรวจตรีคำรณบุญเลิศผู้บังคับการตำรวจภูทร
จังหวัดนครปฐมเนี่ยนะคะเปิดเผยหลังจากที่ลงพื้นที่
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกครั้ง
บอกว่าสั่งการให้ชุดสืบสวนไปเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วค่ะ
รวมทั้งต้องตรวจสอบหากล้องวงจรปิดที่ติดไว้ตามจุดต่าง

และจะนำพยานบุคคลมาสอบปากคำเพิ่มเติม
เบื้องต้นนายวิราชัยเสียชีวิตจากการฆาตกรรมอย่างแน่นอน
คือลักษณะไม่ใช่ฆ่าตัวตายอย่างแน่นอนนะคะ
มุ่งประเด็นก็คือเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัว

หรืออาจจะเกิดจากการไปฆ่าชิงทรัพย์
เพราะว่าญาติของผู้เสียชีวิตให้การว่า
ทรัพย์สินของผู้ตายหายไปด้วย
แต่ก็ยังไม่ตัดประเด็นทิ้งเรื่องของประเด็นชู้สาวนะคะ
เพราะว่าทางผู้ตายก็มีภรรยาหลายคน

เพื่อติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีโดยเร็วค่ะ